ยำกล้วยตากยั่วๆค่ะ เมนูแนะนำของอำเภอเรานะคะ
ที่นี่ที่เดียวเลย รับรอง แซ่บแบบยั่วๆจ้า ครับแป๊บนึง
ลำบาก ตัดเลย ค่ะ ยิ้มด้วยยิ้มมุมปากแบบไม่มีความสุขอะ
อันนี้คือ ยำกล้วยตากกุ้งสุกของดีอำเภอบางกระทุ่มนะคะ เออวาง
ก่อนวางไว้ก่อนล้างโอเค ต้องรับใช่ไหมเนี่ย ตักไปเลยตักไปเลย
รับมาถ่ายนะ ดาราครับตัวปกติตามกันปลา แล้วก็หอยอะไร
นะ หอยแล้วหอยอะไรนะก่อนเดี๋ยวก่อน
ด่า

หมึกสามอย่างโอเคเดี๋ยวเขาเมมไว้ก่อนเดี๋ยวเอาให้น้องเขาก่อน วันนี้ตัวเองมีเวลา
ไม่
เป็นพื้นเลย
โอเคโอเคโอเค